ปิดท้ายกันบ้างดีกว่าไปเล่นเกมตู้
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอเรื่องของการเล่นเกมตู้กันบ้าง
แต่จะบอกว่าเตือนคุณผู้ชมโดยเฉพาะสาว
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบหญิงสาวชาวจีนในคลิปนี้ค่ะ
อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นลีลาย้วยนะคะ โอ้นะ
เกิดขึ้นเร็วไหวตัวเร็ววิ่งไปเร็วนะคะ
กำลังถูกแชร์กันสนั่นอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ
ภาพนาทีสาวจีนรายนี้กำลังกระโดดเล่นเกม
เต้นอย่างสนุกสนานบริเวณหน้าโรงหนัง ไอแม็กซ์

ผู้คนโอ้โหดูลีลากำลังสนุกไปด้วยกันเลย
มุงกันอยู่ปรากฏค่ะเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น

เราก็พอสแล้วก็ซูมให้ดูว่าอะไรมันร่วงลงมา
โอ้นะคะกกนค่ะก็ล่วงลงมา
กองอยู่บริเวณข้อเท้านะคะส่งผลให้หญิงสาวคนนี้
ก็เกิดความอับอายค่ะรีบคว้าขึ้นมา
แล้ววิ่งหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้

ที่เมืองเซียงหยางมณฑลหูเป่ยประเทศจีนนะคะ
ส่วนความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์
ชาวเน็ตก็พากันเตือนให้หญิงสาว
ระมัดระวังการเต้นในลักษณะนี้
ควรจะใส่กางเกงในที่แน่นกระชับนะคะ
หรือถ้าหากเป็นไปได้เนี่ย
ไม่ควรใส่กระโปรงจะดีที่สุด
นั่นน่ะสิคือจะบอกว่าจากที่ดูในคลิปเนี่ย

ขณะที่พอผู้หญิงคนนี้ดึงกางเกงขึ้นแล้ววิ่งไป
ที่เต้นข้างไหนดูดิหันไปมองคือแบบเอ้า
ไปไหนอะ คือยังไม่รู้เลย เออ

เกมนี้มันต้องใช้สมาธิเด็กถ้าใครทัน

เราจินตนาการว่าเราไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นแล้วก็

กางเกงเท่านั้นคือคำตอบค่ะ

ไม่เอาเหมือนกันแล้วก็เช็คเช็คเช็คนิดนึงดึง

คือคนมันยืนอยู่เยอะไง แล้วคนแล้ว
เวลาคนเล่นเกมเต้นคนมักจะมอง

เผื่อเราจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ